แต่เรื่องนี้ขโมยขโจรก็มากันบ่อยเหลือเกิน
เพราะว่ามีหนุ่มคนหนึ่งตีเนียนทำทีมาเป็นลูกค้า
แล้วก็มาขโมยคอมเพรสเซอร์ตู้เย็นหลบหนีไปเลยค่ะ
ดูนะคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ที่ร้านช่างเทพค่ะ
แล้วกล้องวงจรปิดก็บันทึกเหตุการณ์คนร้ายเนี่ยนี่ค่ะ
แบบนี้เลยมาแบบนี้เลยนะคะสวมเสื้อสีเหลืองกางเกงขาสั้นสีน้ำตาล
ขับมาแล้วก็มาจอดที่หน้าร้านค่ะเนียนมากยืนเกาพุง
ทำเนียนเหมือนมาแบบมาเป็นลูกค้าค่ะ
แล้วก็มาก่อเหตุนี่อุ้มไปแล้วค่ะ
โมยคอมเพรสเซอร์ตู้เย็นแล้วขนขึ้นรถจักรยานยนต์
หลบหนีไปเลยแบบนี้โอ้โหแวบเดียวเองคุณผู้ชม
คุณลุงชุติเทพพึ่งแย้มนะคะหรือว่าช่างเทพเจ้าของร้าน
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนนั้นเนี่ยลุงอยู่ในบ้าน
แล้วก็เห็นว่ามีชายคนดังกล่าวเนี่ยนะขี่รถจักรยานยนต์มา
มาจอดที่หน้าร้านคุณลุงก็คิดว่าเออน่าจะเป็นลูกค้าแหละ
มาซ่อมอะไรตามปกติหรือเปล่าก็เดินเข้าไปกินยาโดยไม่ได้สังเกตอะไรมากมาย
ลุงก็เดินเข้าไปในร้านกินยาป๊าบจากนั้นเดินออกมาที่หน้าร้าน
ปรากฏว่าเอ้าชายคนนั้นน่ะหายไปแล้วไม่เห็นแล้ว
ลุงก็เลยเดินสำรวจสำรวจหน้าร้านดูซิว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
ปรากฏว่าเอ้า คอมเพรสเซอร์ตู้เย็นเนี่ยราคาประมาณ สองพัน บาท
ที่ตัวเองเนี่ยเตรียมจะติดตั้งให้ลูกค้าเตรียมจะซ่อมเห็นไหมเอาออกมาวางไว้อะมันหายไป
ลุงก็เลยเอาล่ะเปิดกล้องวงจรปิดดูดีกว่าแล้วก็เห็นเลยค่ะว่า